เรื่องที่ชายชาวเบลเยี่ยมกับภรรยาชาวไทยเนี่ยค่ะ

ให้ช่วยดูเรื่องความเป็นธรรมหน่อยค่ะ
เพราะว่าเขาถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บค่ะ
เพราะว่าคู่กรณีเข้าใจผิด
ว่าชายชาวเบลเยียมเนี่ยไปต่อว่าไปด่าทอเขา
แล้วก็ทำร้ายร่างกายจนจมูกหักซี่โครงหัก
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
พอจะชดให้ชดใช้ค่าเสียหายก็บอกว่าให้ไปฟ้องร้องเอาค่ะ
มาจอดแล้ว

ดูนี่จมูกเขาแตกเลย ไม่ใช่ ไม่ด่าอะไรกัน มันด่ากู
กูถามมันด่ากูไหม

อันนี้เป็นคลิปที่ทางภรรยาของชายชาวเบลเยี่ยม
นายเดนี่อโดปมโนวาดนะคะได้ถ่ายเอาไว้ค่ะ
โดนคู่กรณีซึ่งเป็นเจ้าของรถกระบะ

มาด่าเขาก็บันดาลโทษะแล้วก็ทำร้ายร่างกายแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
คลิปนี้นะคะภรรยาของนายแดนนี่ถ่ายเอาไว้คือคุณปานิสรานะคะ
แล้วก็เอามาร้องนายเอกพบเหลืองประเสริฐให้มาช่วยดูให้หน่อยนะคะ
เพราะว่าถูกคู่กรณีข่มขู่แล้วบอกว่าจะเอาให้อยู่ในพื้นที่ไม่ได้เลย
ถูกทำร้ายหนักเลยค่ะต้องจมูกหักซี่โครงด้วยนะคะ
ก็ต้องไปเสียค่ารักษาพยาบาลจำนวนนึงเลยค่ะ
นะคะ เอ่อ นางปณิสราเล่าบอกว่า
สามีเนี่ยถูกทำร้ายเพราะความเข้าใจผิดเรื่องการสื่อสารค่ะ
แล้วสุนัขมันไล่กัดหลานก็ทิ้งรถจักรยานเอาไว้กลางถนน
แล้วรถจักรยานเนี่ยอยู่กลางถนนเป็นจังหวะเดียวกันกับอีกฝ่ายนึงเนี่ย
เขาขี่รถขับรถกระบะมาแล้วทับรถจักรยาน นะคะเธอก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ลงมาจากรถตะโกน ครับ
กเวกโวยวายจนสามีเธอเนี่ยต้องออกมาดูพอเขาออกมาดูปุ๊บเห็นจักรยานล้มอยู่กลางถนน
เขาก็เข้าใจว่าหลานเนี่ยถูกรถกระบะชนก็เลยอุทานออกมาเป็นคำภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ
ครับ แต่คู่กรณีคิดว่าคำอุทานนั้นน่ะสามีอะ ด่าเขา อื
คราวนี้ก็เลยทำร้ายร่างกายอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
คือมันเป็นความเข้าใจผิดเรื่องการสื่อสารแล้วก็เลยเกิดแบบชกต่อยทำร้ายร่างกายกันค่ะ

ก็คือเขาทำร้ายแบบไม่บรรยังเลยใส่แฟนหนูแบบ เขาก็ไม่มี ใจแม่ตาเลยอะ
เอาแต่ความโกรธใส่ เสียใจไหมที่คนไทยทำแบบนี้กับกับสามีเรา
ซึ่งเราก็เป็นคนไทย ถามว่าเสียใจไหม เจ็บใจด้วยค่ะ
เขาน่าจะใช้สมองคิดนิดนึงว่าเหตุการณ์มันไม่น่าจะต้องทำร้ายกันถึงขนาดบาดเจ็บสาหัสแบบนี้
อ่าเธอก็เล่านะคะบอกว่าคุณแดนนี่เนี่ยก็ไปรักษาอาการบาดเจ็บ
เสียค่ารักษาพยาบาลไปถึง สี่หมื่น บาท แล้วเบื้องต้นตำรวจก็เรียกคู่กรณีมาเจรจากลายเกลี่ยกัน
เธอก็เรียกค่ารักษาพยาบาลพร้อมค่าเสียหายอีกสามแสนแต่อีกฝ่ายหนึ่งปฏิเสธแล้วบอกไปฟ้องเอาเอง
เนี่ยค่ะนายแดนนี่บอกว่าเขาไม่เคยไม่ชอบคนไทยแต่ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
อยู่เมืองไทยมายี่สิบกว่าปีก็เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่เคยรู้จักคู่กรณีเพิ่งย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้ได้แค่สี่เดือนเท่านั้น
รับปากว่าจะประสานตำรวจในพื้นที่ให้ช่วยดูแลคดีให้ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ส่วนพฤติกรรมของคู่กรณีเนี่ยนายเอกภพบอกว่าก็ยังไม่ได้เข้าข่ายผู้มีอิทธิพลนะคะ
น่าจะเป็นเพียงคนเกเรทั่วไปเชื่อว่าเรื่องนี้ตำรวจน่าจะจัดการได้ค่ะ
ครับตกลงเป็นแค่อุทานนะใช่ไหม
ใช่ คำเดียวแต่ว่าอีกฝ่ายนึงอาจ จะเข้าใจผิดอ่าแต่ ว่าจนจนป่านนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้อะนะคะนะครับ นึก ว่าด่า อ๋อ ครับคุณผู้ชม